ไปต่อกันที่อันนี้แหละยังอยู่ที่เมย์นะ
ต้องบอกว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เรื่องเมย์กับเมซี่เจเนี่ยว่าเออมาหลอกเด็กหรือเปล่า
หลายคนพูดถึงเยอะนะว่าดูแล้วดูไม่เข้ากันหรือเปล่า

ที่เชียร์ก็เชียร์ฝั่งที่เบรกก็เอี๊ยดกันเยอะเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าแฮปปี้อยู่เพราะว่าเพื่อนเนี่ย
เป็นกองหนุนให้เมย์เยอะเลยทีเดียวค่ะ

ระดับตัวแม่สาวสุดซีอ้ำพัชราภามี

ถึงกับมีการโพสต์ภาพคู่เลยนะคุณผู้ชม

เรื่องการกินย่าอ่อนของน้องสาวคนสนิทแบบนี้

ตอนนี้เป็นไงล่ะจ๊ะเด็กกว่าของเขาอีก

จบเลยเนี่ย เพิ่งจบเลย ยี่สิบสอง ปีเอง
รุ่นพี่ลำดับถัดมาอย่างนานาไรบีน่าค่ะก็ไม่พลาดเหมือนกัน
โพสต์ภาพคู่กับคนหัวใจสีชมพูพร้อมกับข้อความว่า

อย่างสาววุ้นเส้นก็เอาเหมือนกัน
พากลุ่มเพื่อนซีค่ะยกขยงมาร่วมเฟรมกันเลย
พร้อมกับพากันชี้ไปที่คนต้นเรื่อง

ตามด้วยแคปชั่นหนังแฮปปี้
ปิดท้ายด้วยอีโมติคอนหัวใจสามดวงนะคะ
เช่นเดียวกันกับดาราสาวสุดโอโม่แป้งออนจีราค่ะ

บอกว่าทิ้งตรูไปอีกหนึ่ง
ดูแลสมบัติชาติดีนะเลิฟ
แล้วก็ติดแท็กไปที่ไอจีของเมย์เช่นเดียวกันค่ะ
แต่ที่มาช้ากว่าคนอื่นแต่ก็มาและแซวหนักมาก
ต้องยกให้แท็กพระรันยูค่ะที่ถึงกับโพสต์ภาพที่สาวเมย์เขาสวมเสื้อ
ซึ่งสกรีนไลน์เป็นใบหน้าของเจชนาทิพย์โอ๊ย อะไรจะขนาดนั้นแม่คุณเอ้ย อุตตา
พร้อมกับข้อความบรรยายสุดฮานะบอกว่านี่ไม่บอกน้องสักคำนี่น้องนะ
แล้วใส่เสื้อคือจุดตามด้วยติดแฮชแท็กนะเจธนาทิพย์ติดไปที่เจแล้วนะ
บอกว่าดูแลพี่สาวพี่ด้วยนะงานงอกละน่ารักจริงคู่นี้
ถึงว่าจุดเวลาใครแตะเจขึ้นแทนตลอดเลย
แหมก็รักกันจริงอะให้ว่าไงอะ
เอาจริงนะคุณผู้ชมเราก็ยังสงสัยไม่เลิกนะว่าคู่นี้เขาไปคลิกกันตอนไหนอะ
มีอะไรที่สอแววว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์กันมาจนถึงขั้นประกาศว่าคบหาดูใจกัน
คนงงเพราะไม่เคยเห็นข่าวไม่เคยเห็นอะไรเลยไง
ตอนนี้ต้องขออภัยต้องเรียกว่าพระแจ๊คตอนนี้พระแจ๊คบวชอยู่
อย่าพร้อมกับฟังคำตอบชัดไปฟังกัน

แค่ต่างสีกันก็เท่านั้นเองคุณผู้ชมดู
เออไม่อยากรู้จริงทำไม่ได้นะ

นี่ดิฉันเดินเข้าไปติดขอบจอแล้วเนี่ย ซูม

รักกันใหม่ไม่ถูกใจใครไปซะหมดแหละนะ อืม
เอานะก็คนรักกันถือว่าเป็นเรื่องดี
เชื่อว่าอุปสรรคต่างจะทำให้เขาเข้าใจกันมากขึ้น
กองเชียร์กองหนุนกองค้านกองต้านก็ว่ากันไป
แต่ว่าเราสองคนรู้กันว่ารู้สึกกันยังไง